เรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยกันบ้างนะครับ
เป็นเรื่องของคนดีค่ะคุณผู้ชม
คนคนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมเขาถึงจิตใจดีขนาดนี้
เขามีใจเป็นจิตอาสาไปช่วยเหลือกันโบกรถคนข้ามถนนด้วยหัวใจล้วนเลยค่ะ
นี่คือลุงแดงค่ะ แดงสวัสดีค่ะ แดงปากเกร็ด แดงปากเกร็ด
ลุงแดงเนี่ยนะคะเขาจะยืนเนี่ยเห็นผมสีขาวแบบนี้ยืนโบกรถอยู่ตามตลาดปากปากเกร็ด
หน้าวัดบ่อแล้วก็หน้าโรงเรียนปากเกร็ดนะคะ
คือลุงแดงเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขารู้จักกันเป็นอย่างดีคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ลุงแดงเป็นชาวปากเกร็ดโดยกำเนิดเลยค่ะปัจจุบันอายุหกสิบสองปีแล้วนะคะ
ลุงแดงเคยเกิดอุบัติเหตุสมัยวัยรุ่นกับพี่น้อง
ครั้งนั้นทำให้ลุงแดงเสียพี่ชายไป
และจากอุบัติเหตุครั้งนั้นก็เลยทำให้ลุงแดงเขาพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
จนถึงทุกวันนี้เลยคือนานมากแล้วด้วยนะคะ
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นลุงแดงก็เลยหันมาใส่ใจเรื่องของการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าลุงแดงบอกว่าเขาไม่อยากให้มันมีอุบัติเหตุแบบนั้นเกิดขึ้นกับใครอีก
เหมือนที่เขาเคยพบเจอมาก็เลยหันมาทำงานเป็นจิตอาสา
ช่วยจราจรโบกรถช่วยพานักเรียนข้ามถนนค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กว่าสี่สิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ลุงแดงทำแบบนี้มาทำหน้าที่นี้มาโดยตลอด
ญาติญาติเป็นห่วงแต่ห้ามก็ไม่ฟัง
เพราะว่าลุงแดงบอกว่าแกอยากจะช่วยจราจร
แล้วแกก็รักการทำหน้าที่นี้มากจริงค่ะ ครับ
ปีที่แล้วเนี้ยมีคนคนตายคนหนึ่ง
แกข้ามข้ามถนนมาตรงธนาคาร
แต่มีประเทศผมขอฝากพี่น้องสื่อพิมพ์
ช่วยลงข่าวเกี่ยวกับรถเมย์
ให้แจ้งเขา บัตรระวังผู้โดยสารอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
เห็นไหมคุณผู้ชมลุงแดงเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องของ
ความปลอดภัยบนท้องถนนของทุกคนนะคะ
ฟังแบบนี้แล้วเห็นถึงความตั้งใจของลุงแดงนะ
น่ารักมากมากเลยเดี๋ยวไปฟังชาวบ้านแถวนั้นกันบ้าง

เขารู้สึกยังไงกับการที่ลุงแดงมาทำหน้าที่จิตอาสาแบบนี้ค่ะ
แถวนี้เขาเรียกกันจ่าแดง แล้วตอนนี้เป็นผู้กองแล้ว
ช่วยเหลือคนแก่คนตาบอดอะไรอย่างนี้เขาจะจุงข้าม
ก็ดีนะครับ มันก็ช่วยลดรถติดไปได้เยอะ เป็นที่รักของคนปากเกร็ดครับ
ก็มาช่วยดีครับผมแกก็มาช่วยงานโรงเรียนด้วย
และทุกอย่างที่เห็นก็แค่โบกรถด้วยครับผม มาทุกวันครับ
แกเป็นคนขยันมาแต่เช้าแล้วมาช่วยกันที่โรงเรียนครับ
ก็ภูมิใจในตัวเขาอะก็เป็นรอปภแล้วก็เป็นรอปภที่หน้าโรงเรียน
แถวหน้ารถโบกรถโบกอะไร ดีนิสัยเขาดีมาก
ตอนแรกเป็นจ่าแดงตอนนี้เป็น ผู้กอง
ผู้กองแดงอนาคต โอ้โห เขาก็เรียกกัน ผู้กำกับแล้วมั้ง
คือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็คุ้นเคยกับลุงแดงก็เลยเรียกกันแบบนั้นนะคะ
และอีกหนึ่งความประทับใจนะคะที่อยากจะให้ทุกคนเห็น
ในทุกวันค่ะลุงแดงแกจะออกไปทำหน้าที่นี้ตั้งแต่ตีห้า ถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ทุก ครับ โอ้โฮ
ทุกวันเลยคุณผู้ชมและพอเวลาประมาณแปดโมงเช้าแล้วก็หกโมงเย็น
แกจะเป่านกหวีดปี๊ดให้รถทุกคันหยุดเพื่ออะไร
เคารพทงชาติ ใช่เคารพทงชาติค่ะ
เป็นภาพที่น่ารักมากคุณผู้ชม
ปรบมือให้เลยดีกว่าต้องปรบมือดังเลยให้กับลุงแดงคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าปากเกร็ดเนี่ยไม่สิ้นคนดีจริง

ปากเกร็ดแล้วพบเจอลุงแดงแบบนี้

ให้กำลังใจ ให้กำลังใจลุงแดงได้นะคะ
เราได้เห็นคนจิตใจดีทำหน้าที่จิตอาสาด้วยหัวใจเนี่ย

มันแบบมันชื่นชมจริงอะค่ะ
เพราะว่าลุงแดงเนี่ยเขาเป็นห่วงทุก
คนไม่ใช่แค่ตัวเขาเองนะคะ
หลังจากที่เขาเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว

ยอดจริงนะคะ สุดยอดเลยอะ

บางทีมีหลายจุดที่เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
ก็จะมีประชาชนที่เป็นจิตอาสาแบบนี้มาช่วยงาน
เขาก็ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะ ค่ะต้องได้รับอนุญาตแล้ว ก็รู้จักลุงแดงกันดี ใช่แดงปากเกร็ด เป็นถิ่นของลุงแดงเขา ไม่ได้อย่าเรียกแดงปากเกร็ด เขาเป็นผู้ ทำไม
สุดยอดจริงคนดีศรีเมืองนนท